บ้านหลังนี้เอาขวดปลาเอากระถางปลา

คราวนี้บุกถึงบ้านเลยลองดูฮะ
อะไรพี่ พี่พอแล้วลูกหนูอยู่ ดุเดือดพอไหมล่ะคุณ

ปุกปักปุกปักปุกปัก โอ้โห โอ้โหไม่แคร์เลยอะ

บอกคว้าอะไรได้คว่างอันนั้นก้อนหิน
บางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ไปเจอกับนางสาวเบสอายุสามสิบเธอเล่าให้ฟังแบบนี้
โอ้โหพี่เมื่อวานห้าทุ่มห้าทุ่มโดนเลย
โดนผู้ชายวัยรุ่นสักสี่ห้าคนมาหาที่บ้าน
แต่เธอไม่อยู่หรอกนะน้องสาวโทรมาตาม
รีบกลับมานะรีบกลับมานะพอมาถึงครับ
มีกลุ่มวัยรุ่นมาเรียกหาตอนนั้นก็ไม่กล้าออกจากบ้าน

จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็หยิบกระถางต้นไม้ขวดโซดา

รถเนี่ยรถน่ะรถแจ๊สนั่นน่ะสีขาวอะ
ทะเบียนยหญิงผอพึ่งห้าสี่สี่หนึ่งกรุงเทพมหา

แล้วก็รอบตัวรถมีรอยบุบ

สาเหตุมาจากเรื่องอะไรเธอบอกสงสัยเธอจะเข้าไปคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วเขาเป็นใครคือเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยคือเข้ามาตำหนิเพื่อนรุ่นน้อง
ว่าเป็นมือที่สามจนเกิดการทะเลาะกันในเฟซบุ๊กจนเกิดเรื่องนี้ขึ้น
สาเหตุจริงๆเลยคือด่ากันใน เฟซบุ๊ก ก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณสามสี่ทุ่มนี่แหละค่ะ อ๋อทะเลาะกันในเฟซใช่ไหม อืม อ๋อ
ก่อนเกิดเหตุก็ได้มีการทะเลาะกัน เขาสร้างเฟซขึ้นมาเป็นเฟซหน้าเฟซเป็นหน้าน้องน้องที่ทำงานหนูอะค่ะ อ๋อก็คือเฟซปลอมเหรอ ไม่เป็น เป็นหน้าน้องที่ทำงานหนูอะค่ะ
เหมือนสร้างมาเพื่อประจานน้องที่ทำงานหนูอะค่ะ ค่ะ เขา แอดมาหนูก็เลยเข้าไปดูใช่ค่ะแล้วก็หน้าฟีดก็มีแต่เหมือนแบบพวก ประจานประจานนะคะ หนูก็เลยไปประจานคน ใช่น้องคนนั้นคน เดียวค่ะ หนูก็เลยไปเม้นตอบว่าอะไรนะ ใอ๋อ แล้วเรา เข้าไปดูหรือไง อ๋อประจานชาวบ้านเขาเหรอ หรือประจาน น้องเขา อ๋อ อ๋อไปไปเม้นเขาข้างใน ช่
เม้นว่าอะไร เขาแอบมาปุ๊บหนูไปส่องเห็นเลย เขาเขา สิ่งที่เขาโพสต์ประมาณแบบ
ว่าน้องหนูอะไรชีวิตดีขึ้นเพราะอะไรนะเพราะไปแย่ง
โดนไปขนาดนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ

เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดี
บอกตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงแม้ว่าคนในบ้านเนี่ยจะไม่ได้รับอันตราย
เนื่องจากตอนเกิดเหตุไม่มีใครออกมาจากบ้าน

กลุ่มคนก่อเหตุกระทำแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
กลัวว่าจะได้รับอันตราย
หากยังจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีไม่ได้ฮะ